ปัจจุบันนะครับฟุตบอลเจ็ดคนในบ้านเรานั้นได้รับความสนใจ
จากหลายรายการที่จัดการแข่งขันขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีการคิดแคมเปญแปลกด้วยครับ
เอาทีมที่ชนะเลิศนะครับเข้าสู่รอบชิง

รังเย่าของเชลซีติดตามได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
รู้สึกดีใจดีใจมากเลยพี่ที่ได้ไปอังกฤษ
มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเป็นครั้งแรกด้วยครับพี่
รู้สึกดีใจมากครับและเป็นครั้งแรก ด้วยครับ
ตื่นเต้นมากครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
คำพูดเหล่านี้คือความรู้สึกของบรรดานักเตะระดับสมัครเล่นทีมอิคคิวซัง
ที่ใช้ความสามารถด้านลูกหนังพังงาดเข้าชิงฟุตบอลเจ็ดคน
ในการสิงฟุตบอลลีก สองพันสิบห้า ได้สำเร็จ
ความพิเศษของฟุตบอลรายการนี้คือการนำคู่ชิงชนะเลิศ
ฝ่าด่านคู่แข่งจากทั่วประเทศไปแข่งขันรอบชิงแชมป์
กันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของสโมสรเชลซี ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ
ซึ่งทีมอิคคิวซังคือหนึ่งตัวแทนจากโซนกรุงเทพนนทบุรี
ที่จะได้ไปโชว์ฝีเท้าที่สนามแห่งนี้
พรพงศ์วรรณอารยันชัยหรือโอ๊ตกองหน้าทีมอิคคิวซัง
มีอย่างเดียวคืออยากไปดูการแข่งขันฟุตบอลในต่างประเทศ

ตอนนี้สิงห์เป็นรายการใหญ่ที่แบบว่าถ้านักบอลเดินสายเนี่ย

อีกทั้งยังเคยลงเล่นรอบชิงในฟุตบอลระดับสมัครเล่น
ทำให้โอ๊ตมั่นใจว่าทีมของเขา
จะคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้

เพราะประสบการณ์ที่เราเก็บมาคราวที่แล้วที่เราไป
เราไปถึงจริงแต่เราแพ้นัดชิงเหมือนกัน

นอกจากเรื่องราวของทีมอิคคิวซังแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งทีมคู่แข่ง
จึงถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้คืออีกหนึ่งทีมตัวแทน

ที่จะได้ไปเล่นรอบชิงที่สนามสแตมฟอร์ดบิช
ทุกคนดูมุ่งมั่นและตื่นเต้นกับฟุตบอลรายการนี้
ที่จะได้ไปแข่งขันในต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ถือเป็นทีมม้ามืดในรายการนี้อย่างแท้จริง
ตื่นเต้นมากครับถือว่าเหมือนเหมือนเป็นความฝันครับผม
ก็ไม่คิดว่าจะได้ไปยืนในจุดนั้น

ก็เตะมาเรื่อยครับก็เดินสาย
เตะพวกพวกฟุตบอลสมัครเล่นมาเรื่อยๆก็แบบ
จนมาเจอพวกพี่ๆน้องๆที่นี่ครับ
ทำให้เราได้แบบมาเล่นบอลด้วยกัน
ที่มีการรวมใจและสารฝันไปด้วยกัน

จากความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง

ที่เตะฟุตบอลอยู่นะครับก็แบบ เต็มที่กับมันครับ

เราต้องวิ่งเข้าหามันครับฟุตบอล และอีกอย่างความพยายามครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จครับ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะได้รู้กันว่าความเก๋าประสบการณ์
กับความสดของนักเตะพลังหนุ่ม
ทีมใดจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ที่สนามสแตมฟอร์ดบิช
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน